เริ่มกันที่นักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี หรือว่าชุดปรีโอลิมปิกนะคะ
วันนี้พักฝึกซ้อมหนึ่งวันค่ะ
งานสตาฟโค้ชก็เลยพานักเตะไปปั่นจักรยานผ่อนคลายค่ะ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
พร้อมกับทีมสตาฟโค้ชนำนักเตะปั่นจักรยานเสือภูเขาค่ะ
จุดเริ่มต้นนะคะออกจากที่พักที่กิเลมาเล่เขาใหญ่
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ไปตามเส้นทางมุ่งอำเภอวังน้ำเขียว
โดยเน้นปั่นจักรยานแบบสบายๆผ่อนพักผ่อนผ่อนคลายค่ะ
ระยะทางนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็มีตำรวจภูทรหมู่ศรีค่ะดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทาง
ก่อนที่จะย้อนไปพักดื่มเครื่องดื่มร้านริมทาง
แล้วก็ปั่นจักรยานกลับที่พักค่ะ
รวมระยะทางการปั่นจักรยานทั้งหมดนะคะ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ
โดยในวันนี้นะคะก็พักซ้อมหนึ่งวัน
ช่วงเย็นก็จะปล่อยให้พักผ่อนกันตามอัธยาศัย
ก่อนที่จะฝึกซ้อมกันใหม่ในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับตั้มธนบุญเกษารัฐ
ประการหลังจอมแกร่งทีมชาติไทย

ก็บอกว่าช่วงฝึกซ้อมยังไม่เต็มร้อย

และกำลังพยายามปรับตัวเพื่อให้ฟิตสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดค่ะ
แกรมทำศึกปรีโอลิมปิกที่กาต้านะคะเกม
กราคมต่อด้วยการพบกับญี่ปุ่นในวันที่

ของนักเตะผ่านทางไทยรัฐทีวีค่ะ